ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยกลุ่มสาวสองไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วพวกเธอก็ขึ้นไปเต้นบนโต๊ะแล้วก็เต้นท่าต่างตามสไตล์ของพวกเธอนะ
เธอเธอเป็นนักเต้นคาบาเร่โชว์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เวลาไปกันเป็นแก๊งคุณแบบเต็มที่ เต้นสวยหน่อย

ใช่แต่ทีนี้ถูกพนักงานหญิงของร้านเนี่ย
บอกว่าเต้นแบบนี้ไม่ได้เต้นท่าให้มันดีหน่อย
ท่าดีคือท่ายังไง เออยังไงนะฮะ
แล้วก็ถูกเชิญออกนอกร้านปรากฏไปมีปากเสียง
กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตกาดของร้าน
และเธอถูกล็อกคอตีหัวด้วยกระบองหัวแตกแบบนี้นะฮะ
โอ้โหเนี่ยหัวแตกเลยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ถูกล็อกคอไว้แบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นนะเธอก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับ
บาดแผลบนศีรษะก็บาดแผลใหญ่เหมือนกัน
เลือดอาบศีรษะเลยนะครับ
และเป็นสิ่งที่เธอนำไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ

พวกเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลา

ทีนี้ด้วยความที่พวกเธอก็เต้นเก่งนะครับ

คนที่ไปเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวมาเลเซียเนี่ย
นั่งยืนอยู่โต๊ะข้างไม่มีใครว่าพวกเธอเลย
แต่ปรากฏว่ามีพนักงานหญิงของร้านเนี่ย
มาบอกว่าเต้นท่าให้มันดีหน่อย
ถ้าเต้นท่าไม่ดีแบบนี้เดี๋ยวจะเชิญออกนอกร้าน
พวกเธอก็สงสัยถามกลับไปว่าอะไรคือการเต้นท่าไม่ดี
และท่าแบบไหนท่าเต้นแบบไหนถึงจะดี
สุดท้ายพวกเธอถูกเชิญตัวออกมาจากร้านนะครับ

แล้วก็มีพนักงานหญิงของสถานบันเทิงเชิญพวกเธอออกมา

ก็เลยตะโกนโวยวายถามว่าต้องเต้นยังไง

พวกเธอก็เป็นคนที่เข้ามาเที่ยวมาใช้บริการนะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะเห็นลูกศรสีแดงไหมฮะ
นายไอซ์มายืนอยู่ตัวใหญ่แบบนี้มายืนดู
สุดท้ายเปิดศึกทะเลาะกับน้องแสงแดด
น้องแสงแดดที่เมื่อกี้ถูกตีหัวหัวแตกนะฮะ
และสุดท้ายก็เกิดช่วงวิวาดกัน
นี่ต่อยไปตุ๊บหนึ่งในช่วงจังหวะต่อยนะฮะ

แสงแดดสาวสองก็สู้เต็มที่
และสุดท้ายถูกไม้กระบองเห็นไหมเห็นอยู่ในมือไหม
ฟาดศีรษะจนเธอเลือดอาบอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้แหละฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์อยู่หน้าสถานบันเทิงนะครับ
ส่วนเมื่อกี้ให้คุณผู้ชมดูตอนที่พวกเธอเต้นอยู่ในสารบันเทิง

ตอนที่พวกเธอเคยมาที่สถานบันเทิงแล้วก็มาเต้นแบบนี้นะครับ
ลองดูคลิปคลิปนี้หน่อยแต่ไม่ใช่คลิปในวันที่เกิดเหตุนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละ กางเกงดำใช่ไหมฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นครั้งก่อนๆที่เธอก็ไปขึ้นโต๊ะเต้นเหมือนกันนะนะ ค่ะ
แต่ว่าครั้งล่าสุดเธอก็โดนไล่ออกมานะครับ
หลังจากที่เธอถูกอดีตกาด เอาไม้กระบองฟาดศีรษะ
แล้วหัวร้างข้างแตกไปปรากฏว่าเธอเนี่ยก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ตำรวจตอนแรกไม่รับแจ้งความนะ

มีการโวยวายต่อว่ากันเลยระหว่างน้องแสงแดดกับตำรวจ
เพราะตำรวจพูดกับเธอแบบขึ้นมึงขึ้นกูอันนี้เธอเล่าให้ฟัง

บอกว่ามึงต้องไปรักษาตัวก่อน
น้องแสงแดดบอกอ้าวแต่นี่ก็อยากแจ้งความก่อน
คุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ
อะไร เอางี้เดี๋ยวเราไปไปไปโรงพยาบาลหัวแตกปะ แตกค่ะ แตกค่ะพี่ ตอนนี้
อดหยุดแล้ว แต่เราเลือดอยู่แล้วแต่ว่า อะไปหาหมอก่อนนะเรื่องแจ้งความไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ทำแผลก่อนแล้วค่อยค่อย คือคือมันต้อง คือ กรณีเขา
หนูรอคู่กรณีก่อน คือมันไม่เป็นไรไม่ได้พี่

เดี๋ยวพี่ฟังผมเล่าก่อนนะ เอาเอาคุยตอนกลางวันดีกว่า ไม่ได้ ไม่ได้
ได้ค่ะ ไม่ต้องปล่อย ไม่ต้อง หนูรอเลย ถ้า เอาตอนนี้เลยเพราะว่า

เมื่อกี้ เยอะมาก คนดูเยอะมาก สี่สิบสอง
นะฮะแล้วก็ประโยคที่เธอโมโหแหละบอกตำรวจทำไม
พูดกับประชาชนขึ้นมึงมาแบบนี้นะครับเธอก็เลยโมโหนักเลย

ไปพูดคุยกับแสงแดดนะฮะสาวสองอายุ

รับบาดเจ็บเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเธอและกลุ่ม
เพื่อนประมาณ ห้าถึงหก คนไปเที่ยวผับดังกล่าว
ก็เต้นสนุกสนานแหละฮะปรากฏว่า
มีพนักงานหญิงของร้านมาพูดจา

ถ้าท่าไม่ดีก็จะเชิญออกนอกร้าน
เธอก็เลยถามว่าไอ้ท่าดีมันคือท่าแบบไหนกันแน่
สุดท้ายก็เลยมีปากเสียงแล้วก็เป็นไปตามที่คลิปนะฮะ
ว่าพอออกมาหน้าสถานบันเทิง
ก็ถูกอดีตกาดของสารบันเทิงแห่งนี้ชื่อไอซ์ตีหัว

คุณผู้ชมฮะล่าสุดหัวหน้าพนักงานของสารบันเทิง
ออกมาชี้แจงด้วยนะเราต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ

เคยเดินทางมาเที่ยวที่ร้านหลายครั้งแล้ว
ซึ่งก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้กลุ่มผู้เสียหายอายุไม่ถึง

ส่วนเหตุผลครั้งนี้ที่ต้องเชิญกลุ่มผู้เสียหายออกจากร้านไป
เพราะว่าผู้เสียหายชอบเมาและก่อความวุ่นวาย

เคยเข้าไปเตือนประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้ว
แต่กลุ่มพวกน้องเนี่ยโอ้โหไม่เชื่อเลยผลัดกันขึ้นโต๊ะอยู่แบบนั้นนะครับ

ที่เราลูกศรแดงตัวใหญ่เนี่ยนะฮะ
คือไม่ได้เป็นพนักงานของร้านมานานแล้ว
เป็นอดีตกาด แบบนี้นะ เป็นอดีตกาดนะฮะฟังทางสารบันเทิงเขาว่าบ้างนะฮะ

แล้วก็เขาเต้นแบบละลานมากแบบเพราะว่ากฎที่นี่
เราจะไม่ให้ขึ้นเก้าอี้ขึ้นโต๊ะค่ะโต๊ะข้างนั่งแบบว่า

แล้วก็หนูก็ให้น้องมาถามว่าเอาอะไรอีกไหม

เต้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะเขาห้ามเขาไม่ให้เต้น
อะก็ลง แล้วก็มีอีกรอบ
หนูค่ะแล้วแม่มาบอกแล้วนะคะลูกว่าเต้นอย่างนี้ไม่ได้
เขาไม่ให้เต้นก็ไม่พอใจก็ลง
เขาก็มีพฤติกรรมอย่างนี้แหละค่ะเพราะหลายร้านมากที่โดน
แล้วก็อธิบายเขาฟังเขาก็เถียง
ทีนี้เขาบอกว่าทำไมคนอื่นเข้าได้อะไรอย่างนี้
ทำไมพวกหนูเข้าไม่ได้จะให้หนูไปชี้ตัวอะไรไหมอะไร
ซึ่งหัวหน้าพนักงานเขายืนยันนะคุณว่า
กฎของร้านเคยแจ้งไปแล้ว

นะครับนี่เธอก็เล่าให้ฟังหมดเลยนะ
ข้างในเป็นยังไงแล้วตอนวุ่นวายเธอก็ช้ำเหมือนกัน
เธอก็โดนด้วยเนอะเออก็เจ็บก็ช้ำเหมือนกันนะ
เพราะโดนอะไรนะเขาลุกหลงทั้งหลายแหล่นะครับ
ทีนี้ข้อพิพาทระหว่างสารบันเทิงกับกลุ่มสาวสองนี้

การเต้นขึ้นบนโต๊ะก็ต้องว่ากันไป
ส่วนเรื่องของคดีถูกทำร้ายร่างกาย

ว่านายไอซ์คนที่ทำร้ายร่างกายกลุ่มสาวสองเนี่ย

เห็นเขาบอกว่าในไอซ์เนี่ยนะคะเหมือนกับว่าสนิทกับกลุ่มกาดคนปัจจุบันของร้าน
แล้ววันนั้นในไอซ์เนี่ยเหมือนมาเที่ยวตามปกติ

ล่าสุดนี้ตำรวจก็รู้ตัวแล้วนะฮะสำหรับคนก่อเหตุ
เพราะว่าคลิปวงจรปิดของร้านก็ชัดเจนเหมือนกัน
แล้วก็ตอนที่ แสงแดดเขาถ่ายคลิปเอาไว้ไลฟ์เอาไว้เนี่ย

กำลังตามตัวมาสอบปากคำยืนยันจะให้ความเป็นธรรม

ส่วนกรณีที่ตำรวจของสพคหงษ์เนี่ย
ขึ้นมึงขึ้นกูกับประชาชนกับแสงแดดเนี่ย

อย่างที่บอกว่าพอนายไอซ์มาเที่ยวเป็นอดีตกาด
แล้วคุณมีหน้าที่อะไรทำไมคุณถึงต้องไปทำแบบนั้น
ณตอนนั้นกาดไม่พอจริง
ก็เลยต้องเอาแบบกำลังเสริมที่เคยออกไปแล้ว

ทางร้านก็ต้องรับผิดชอบเรื่องการทำหน้าที่ของนายไอซ์ด้วยนะ